เหตุรถโดยสารคันหนึ่งกำลังวิ่งผ่านแยก
เฉียดเลยนะเกือบจะชนรถตู้แล้ว
แล้วรถโดยสารคันนี้นะก็หักหลบรถตู้
วิ่งขึ้นไปบนฟุตปาดเกือบอีกเกือบจะชนคน

เหตุการณ์เหล่านี้มีสาเหตุมาจากอะไรรู้ไหมคุณ

คนขับรถโดยสารมัวแต่จะใส่หูฟัง

จังหวะนี้โอ้ยเกือบแล้วนะฮะผ่านแยกมาแบบไม่เบรกเลย
เกือบชนรถตู้นี่วิ่งขึ้นฟุตบาทเกือบชนคน
ชนเข้าไปต้นไม้หลายต้นแล้วมาชนรถโดยสารตรงนี้
คนก็อยู่แถวนั้นเยอะแยะเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถโดยสาร

คุณผู้ชมอีกมุมหนึ่ง
จากภายในรถโดยสารคันดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
จะเห็นว่าคนขับมัวแต่ง่วนที่จะใส่หูฟัง
และสุดท้ายนะฮะก็ขับผ่านแยกโดยไม่ดูเลย

โอ้โห คนนั้นเกือบกระเด็นตกรถนะคุณ

นี่ฮะก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า
ต้องเอามาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้นะครับก็มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้า คน
จำนวนนี้มีเด็กหญิงวัยสิบห้าปีบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ
และมีเด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีบาดเจ็บรุนแรง

ถูกส่งตัวไปรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวหลายคนตกออกตกใจนี่ในบ้านเราหรือเปล่า
คือกำลังดูว่าดูเหมือนไม่ใช่บ้านเราอะคุณ
อิสราเอลครับที่อิสราเอลนะครับ
ก็ถือว่าอุบัติเหตุเราก็มาเป็นอุทาหรณ์ให้เฝ้าระวังป้องกันได้นะครับ